เรื่องราวของน้องพอดีคำน้องอ้ำนะฮะ
พัชราภาอวยพรวันเกิดเอสุภาชัยนะครับ
ชื่นชมทำสวยจนแอบเสียน้ำตาให้นะฮะ
เป็นคู่รักดาราที่อ่าเป็นเป็นคู่ซี้ดารานะครับ คู่รักดารา รักกันจริงๆ เอ๊เป็นเด็กในสังกัดอ้ำนะไม่ใช่อ้ำ เอาแต่เขาก็รักกัน ก็รักกันจริงๆนะ
คืออย่างที่คุณนายเอเขาบอกอะ เขาไม่ได้แบบอ้ำดังมาก่อนเอ เสร็จแล้วปุ๊บอยู่ดีเมื่อก่อนอะอ้ำจ้ ค่ะ ค่ะ อ่า
อ้าวแต่เขาก็รักกันจริงอู้
ร้อมทั้งชวนแก๊งเพื่อนสนิทนะมาร่วมปาร์ตี้เทศกาลคริสต์มาสกันอย่างครึกครื้นก็เลยทีเดียวจากนั้น
อ้ำก็ได้โพสต์ภาพคู่พี่เอนะครับลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
นี่ครับ ตัวเล็กมาก พร้อมระบุว่า เห็นไหมตัวเล็ก
ขอให้พี่มีความสุข ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะ
เป็นคนใจดีแบบนี้ตลอดไปความฝันที่พี่ความฝันของพี่คือการเป็นผู้หญิงสวย
ที่พยายามมากจนอ้ำน้ำตาไหลเลยสงสารมาก
ความพยายามของพี่ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยพี่สวยขึ้นจริงเห็นแล้วเนี่ยดีใจกับพี่เอมากนะ
ถึงแม้ว่าจะใช้แอปบ้างแต่พี่ก็สวยขึ้นจริงและรักพี่นะ
รักความตั้งใจของพี่ แล้วก็รักแอปของพี่มากขั้นเทพ
ไม่รู้น้องอ้ำชมหรือเปล่า
ว่าการเลือกแอปมาใช้เนี่ยมันทำให้สวยนี่แสดงว่าก็ฉลาดนะ
อยู่ข้างตัวตลอดเวลานางไปเมืองนอกเมืองนานนางก็ออกไปด้วยนะคะ
ช่างหน้าช่างผมคนถ่ายคลิปนางมีของนางตลอดนะ
คือแยกคนเลยใช่ไหมมด อ๋ออย่างที่ไปจะแฉ มี
เอ๊นางก็จะคอยแต่งหน้าทำผมนางตลอด

โหดูนี่วิ่งหนาวเย็นโอป้าพี่ชาย

เบี้ยวหมดเลยเห็นไหมคะเบี้ยวหมดเลยเห็นไหมคะ เข้าใจ

ถ้าอย่างนั้นน้องอ้ำก็พูดถูกต้องแล้วขอบนะชื่นชมแอฟ

ก็มีโลกของเขาชัดเจนนะพี่เอ

ว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนเก่งมากคนหนึ่งเลยนะ

วันนี้นางปั้นตัวเองได้แล้วอะ

ปั้นคนอื่นมาเยอะถึงเวลาปั้นตัวเองให้ดังขนาดนี้แล้วกัน
ด้วยยินดีด้วยค่ะพี่เอ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับพี่เอ๋